ส่วนอีกจุดหนึ่งที่ได้รับความเสียหายเช่นเดียวกันก็คือที่สถานีตำรวจภูทรเปรงนะคะ
คุณคารินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำจุดอยู่ที่นั่นแล้วเช่นเดียวกัน
ไปติดตามบรรยากาศสดๆณตรงนี้กันเลยนะคะสถานีตำรวจภูธรเปรงนะครับ
เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์ท่อก๊าซระเบิดในครั้งนี้ครับ
ซึ่งบริเวณที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ครับคือบริเวณลานจอดรถของสถานีตำรวจภูทรเปรงนะครับ
เดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ดูสภาพความเสียหาย
นี่เป็นรถที่จอดอยู่ภายในรั้วของสถานีตำรวจนะครับซึ่งอยู่ไม่ไกลจากท่อก๊าซที่ระเบิดขึ้นครับ
ห่างออกไปประมาณสามถึงสี่ร้อยเมตรเท่านั้น แรงระเบิดและไอความร้อนนะครับ
รวมถึงเปลวเพลิงครับทำให้สภาพรถนะครับ
ยางทั้งสี่ล้อเนี่ยแทบจะไม่เหลือสภาพเลยและสภาพรถกระจกทุกด้านแตกหมดครับ
ถัดออกไปนะครับเป็นอาคารที่เป็นก่อนหน้านี้
เป็นป้อมรักษาการของตำรวจของสถานีตำรวจภูทรเปรงนะครับ
ซึ่งตอนนี้ครับ แรงระเบิดนะครับทำให้ กระจกบริเวณหน้าต่างเนี่ย
แตกรวมถึงสภาพโดยรอบนะครับจากแรงระเบิดในครั้งนี้สร้างความเสียหาย
แทบจะไม่มีเขาโครงเดิมเหลืออยู่เลยโชคดีครับที่ตอนที่มีการระเบิดเกิดขึ้น
ไม่มีคนอยู่ในป้อมแห่งนี้ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกหนึ่งจุดนะครับ
ที่เป็นรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูทรเปรงนะครับ
เป็นรถคันนี้ครับซึ่งได้รับความเสียหายจากแรงระเบิดในครั้งนี้เหมือนกัน
ซึ่งเมื่อสักครู่นี้เจ้าของรถครับซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ
ได้มาดูความเสียหายของสภาพรถคันนี้ครับ จะเห็นได้ว่าสภาพความเสียหายเนี่ย
แทบจะไม่สามารถกลับมาใช้งานได้ตามเดิมครับเดี๋ยวผมจะมาคุยกับ
อันนี้เป็นเป็นคุณพ่อของทางทางตำรวจที่ได้รับความเสียหายตรงเหตุการณ์ระเบิดในครั้งนี้
ตอนนี้ประเมินเบื้องต้นครับความเสียหายในตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
รถเนี่ยสามารถกลับไปใช้งานได้คงใช้ไม่ได้แล้วครับ
เพราะรถรุ่นรุ่นเก่าด้วยมันรถรุ่นเก่าเก็บคันนี้ครับค่าใช้
ค่าใช้จ่ายถ้าเสียหายเราไม่รู้แล้วแต่ว่าเราดูแลรถคันนี้มาเหมือนกับรถในรถในครอบครัวใช้กัน
ก็คือเอามาจอดไว้ที่สถานีตำรวจเนี่ย
คือให้ลูกชายสองคนผมมีลูกชายที่นี่เป็นตำรวจที่นี่สองคน
ก็เลยให้ลูกไว้ใช้กันเพราะมันแข็งแรงรถมันแข็งแรงรถบอดี้นี้
จากการประเมินในเบื้องต้นสภาพข้างในมีอะไรเสียหายบ้างครับ เสียหายหมดเลยครับ
เบาะเบิกไฟไหม้หมดกระจกแตกในบางส่วนข้างหลังนี่ก็
ไม่รู้ว่าจะเกิดจากมีเอกสารอะไรที่ยังไม่รู้อีก
ไม่ได้ดูอีก รถคันนี้ติดตั้งเป็นระบบแก๊สหรือเป็นน้ำมันครับ
ระบบแก๊สครับแต่ว่าแก๊สไม่เป็นไรแก๊สยังอยู่
ข้างหลังยังอยู่ปกติอยู่ทุกอย่างตอนเหตุการณ์ระเบิดที่เกิดขึ้นนะครับ
ตอนนั้นลูกชายนี่คือ เป็นตำรวจเข้าเวรเป็นสายสืบอยู่ในห้อง
ลูกชายก็อยู่ติดกับ จุดระเบิดเลย ตอนแรกก็คือพอได้มีเหตุระเบิดเกิดขึ้น
ก็คือทำทำใจแล้วว่ารถต้องโดนแน่นอนใช่ใช่รถแน่นอน
มีของมีค่าอะไรอยู่ในรถไหมครับก็เธอก็ไม่ทราบเหมือนกัน
อันนี้เพิ่งเพิ่งมาถึงเหมือนกันก็มาพอดีมาเริ่มทะเบียนเนี่ย
ชื่อลูกชายเลยของเจ้าของรถก็เป็นตำรวจที่นี่
แต่ก็คือเบื้องต้นจากการประเมินแล้วคือไม่สามารถจะกลับมาใช้งานได้แล้ว
ใช้งานไม่ได้ฮะเครื่องเครื่องไปหมดแล้วข้างหน้า
แต่ข้างหลังยังดีอยู่คนโซนยังดีอยู่ครับโอเคขอบคุณมากครับ
คุณพ่อครับครับครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเสียหายนะครับ
คือพ่อของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่นำรถมาจอดไว้บริเวณสถานีตำรวจภูทรเปรงแห่งนี้ครับ
ซึ่งเบื้องต้นนะครับมีรายงานจากเจ้าหน้าที่ทั้งมูลนิธิปอเต็กตึงและร่วมกระตันยูนะครับ
บอกว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้ฆ่าชีวิตมีผู้เสียชีวิตในครั้งนี้ถึงสามรายครับ
และมีผู้บาดเจ็บอีกไม่ต่ำกว่าสามสิบรายครับและนี่ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดครับ
ครินกมุตโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากสถานีตำรวจภูธรเปรงครับ
ขอบคุณคุณคารินด้วยนะคะ สรุปว่าตอนนี้นะเบื้องต้นมีรายงานเพิ่มเติมนะ
สำหรับผู้บาดเจ็บจาก ยี่สิบ เป็น สามสิบ กว่ารายแล้ว แล้วก็ผู้เสียชีวิตจาก หนึ่ง ศพเป็น สาม ศพแล้วนะคะ